มีเรื่องมาเตือนคุณผู้ชมโดยเฉพาะสาว
ที่ไปทำความรู้จักกับหนุ่มผ่านสื่อสังคมออนไลน์

มีหนุ่มคนหนึ่งอ้างตัวว่าตัวเองเป็นวิศวกร
หลอกนัดเจอสาวคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
บีทอล์กรู้จักกันไหมคะเคยใช้กันไหมคะ?

เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้ ค่ะ เคยเห็นเออ ครับ เป็นรูปผึ้งจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลักษณะนี้นะคะ
หนุ่มคนนี้ค่ะเขาใช้จังหวะที่เหยื่อเผลอขโมยทรัพย์สินไปนะคะ
ล่าสุดผู้หญิงคนนี้ก็เดินทางแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือชมหน้าของนายสุริยันภูโสภา
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับตัวได้ที่บริเวณริมถนนตลาด
แว้งนั่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
หลังไปก่อเหตุขโมยรถยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
โดยจะเลือกเหยื่อคือที่มีทรัพย์สินแล้วก็สนใจที่จะพูดคุยกับเขาด้วย
จากนั้นก็หลอกลวงว่าที่บ้านเป็นคนมีฐานะร่ำรวยนะ
หลังพูดคุยจนสนิทใจจนตีสนิทได้
พอเหยื่อเผลอค่ะก็จะขโมยทรัพย์สินไป
เช่นอะไรบ้างก็เช่นโทรศัพท์มือถือเช่นโน้ตบุ๊ก
หากเป็นรถยนต์ก็จะทำทีว่าขอยืมแล้วก็ขับหลบหนีไป
แล้วก็จะนำรถที่ได้ไปจำนำเพื่อที่จะนำเงินมาใช้จ่ายส่วนตัว
จากการสืบสวนของตำรวจนะคะก็ยังพบว่าผู้ต้องหาเนี่ย
นำรถยนต์ของผู้เสียหายไปจำนำที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ในราคาคือ สี่หมื่น บาทและก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแต่ครั้งนี้เพิ่งมาถูกจับกลุ่มได้
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ผู้เสียหายก็ไม่กล้าเดินทางเข้าแจ้งความ
หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับผู้ต้องหามาประมาณ
สัปดาห์เองประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ทำงานเป็นวิศวกรคุมงานก่อสร้างโรงพยาบาล
ที่จังหวัดกาลสิน วันเกิดเหตุให้พบผู้ต้องหาที่บ้านพัก
แล้วก็ถูกชักชวนพาไปบ้านเพื่อนที่จังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นก็ถูกเชิดรถแล้วก็หลบหนีไป
ตัวเองพอเจอแบบนี้ก็เลยโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของกองปราบ
เกี่ยวกับพฤติกรรมพฤติการของผู้ต้องหารายนี้
ตำรวจเขาก็ไปตามจับกลุ่มผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้
สำหรับผู้ต้องหารายนี้นั่นก็คือนายสุริยันภูโสภา
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรก็พบว่ามีหมายจับคดีลักทรัพย์ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามก็ดีพิศนุโลกก็ดี
แล้วก็จังหวัดประจวบคิริขันด้วย